คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันแรกของการตรวจเลือกทหารกองเกินประจำปี สองพัน
นี่ชื่อเต็มเขานะฮะหรือไม่ก็เรียกว่าเกณฑ์ทหารนะครับ
ก็มีชายไทยที่ต้องลุ้นกับการจับใบดำใบแดง
หลายคนอยากเข้าไปเป็นทหาร หลายคนก็ใจตุ้มๆต่อมๆอยู่ นะฮะ อืม ใช่
แต่รับใช้ชาติเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ก็มีคนดังหลายคนรวมอยู่ด้วยหนึ่งในนั้นก็คือมีเจมส์มา
แล้วก็มีพีชพัชระที่เข้าขอผ่อนผันอีกครั้งในวันนี้นะครับ
การตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการในปี สองพันห้าร้อย
ก็จะมีขึ้นระหว่างวันที่๑ถึงสิบสองเมษายน
ซึ่งชายไทยที่เข้าเกณฑ์ทหารในปีนี้คือคนที่เกิดในปี สองพันห้าร้อย
และเกิดในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่ยังไม่เคยเข้ารับการเกณฑ์ทหาร
หรือคนที่มีผลการตรวจเลือกในปีที่ผ่านมายังไม่เสร็จสิ้นทุกกรณี
โดยรวมทั้งประเทศจะมีจำนวนกว่า สามแสนห้าหมื่น คนที่ต้องเกณฑ์ปีนี้นะครับ
ขณะที่ราชการต้องการทหารเกณฑ์เข้าไปประจำการ หนึ่งแสนสี่พัน คนครับ
สำหรับรายชื่อคนดังที่ต้องเข้าตรวจเลือกประจำปีนี้
ก็ได้แก่นายพัชระจีราธิวัฒน์หรือว่าคุณพีชพัชระ
มีคุณเจมส์อัศรัศกรหรือเจมส์มาชื่อจริงไม่คุ้น

โดยในวันนี้เองนะครับเจมส์มาแล้วก็พีชจะเข้าขอผ่อนผันอีกครั้ง
อกจากนี้ยังมีกลุ่มลูกนักการเมืองด้วย
ไม่ว่าจะเป็นนายเสรณีชาญวิรากูลบุตรชายของนายอนุทินชาญบริกูล
หัวหน้าพักภูมิใจไทยนะครับ
แล้วก็มีนายโชธกนกขออภัยโชชนกชิดชอบบุตรชายของคุณเนวินชิดชอบ
แล้วก็มีนักเคลื่อนไหวกิจกรรมทางการเมือง
อย่างนายเนติวิทย์โชธพัฒน์ภัยศาลที่เคยขอเลื่อนด้วยนะครับ
ครั้งนี้ก็ต้องมาในการที่เกณฑ์ทหารกันต่อนะครับ